คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานเพิ่งเล่าข่าวไปกรณีที่ผัวใหม่เนี่ยหึงโหด
เห็นว่าเมียตัวเองกับผัวเก่านั่งกินข้าวกันอยู่ถูกไหม
แล้วก็ไปยิงยิงทั้งสองศพเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าลูกด้วยค่ะ

ในโพผัวใหม่เนี่ยจับตัวได้หรือยังเดี๋ยวต้องรอตามในข่าวนี้
นี่ตำรวจต้องไล่ล่ากันทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าที่เปิดที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
เป็นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนาทีที่เกิดเหตุ

เออคุณผู้ชมฮะ ที่ได้ยินมีสองนัดนะ อันนี้ปั้ง ค่ะ เออ
แล้วก็ผ่านไปเป็นนาทีเหมือนกันนะคุณนะ

พอผ่านไปเป็นนาทีนาทีแล้วมีเสียงปืนอีกปั้ง

รวมแล้วได้ยินในกล้องวงจรปิดกล้องนี้นะสองนัด ครับ สองนัด
นัดตอนหกโมงสี่สิบตอนเย็นนะกับหกโมงสี่สิบ
แล้วเห็นคนก่อเหตุเดินผ่านเด็กทั้งสองคนไป
เหตุการณ์นี้ค่ะเลยทำให้นายกัญญาอุดกันทาอายุสี่สิบสองเป็นผัวเก่านะ
แล้วนางแพรวพันธ์ปันฟองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็นเมียของผัวใหม่มือยิงคนนี้แหละค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องครัวแล้วคนที่เป็นผัวใหม่คือในโพ
หนีเข้าป่าหลังหมู่บ้านไปเลย อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเห็นภาพบาดตาบาดใจ
เห็นเมียตัวเองไปนั่งกินข้าวกับผัวเก่าก็เลยจัดปืนลูกซองให้
ญาติและชาวบ้านเนี่ยก็รับศพของ ผัวเก่ากับนางแพรวพันธ์เนี่ยนะคะ
ไปที่วัดบ้านแม่ขมิงที่จังหวัดแพร่ก็ทำพิธีตามศาสนาแล้วค่ะ
แล้วก็กลัวเหมือนกันนะว่าในโพจะกลับมาจะมาทำอะไรใครอีกไหม
ต้องให้กำลังตำรวจมารอดูแลอยู่ที่วัดด้วยนะคะ
และเดี๋ยววันนี้ศพทั้งคู่จะมีพิธีชาปนกิจ
ทีนี้ตัวของในโพล่ะในโพที่เป็นผัวใหม่หึงโหดเนี่ยนะ
ตามตัวอยู่ เมื่อวานนี้ตำรวจ สามสิบ กว่านายเนี่ยไปตามบนสันเขาอุทยานแห่งชาติ
ศรีสัชนาลัยอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักสี่โลได้
เดินเท้าตามหานะ สองชั่วโมงกว่าจนถึง ที่พักของนายโพอะครับ
คือเวลาที่เขาไปออกหาของป่านี่เขาจะมาสร้างเพลิงพักไว้ตรงนี้
ทีแรกคิดว่าจะเจอตัวในโพปรากฏว่าไม่เจอค่ะ
เจอเหมือนเป็นร่องรอยเคยก่อไฟเคยจุดไฟ
แต่รอยตรงนั้นไฟมันดับไปแล้วแล้วก็มายุติการค้นหาช่วงสักประมาณสี่โมงเย็น
ทีนี้ วันนี้เราก็เลยตามความคืบหน้าต่อนะคะ
ทางตำรวจที่ เอ่อ อำเภอวังชิ้นเนี่ยนะคะถาม ถามความคืบหน้าแหละ ครับ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการส่งชุดสืบนอกเครื่องแบบลงพื้นที่ไปตามตัวในโพแล้วนะ
ถ้าเกิดเจอตัวในโพลเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งมาหน่อย
แต่ชาวบ้านเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าให้ข้อมูลเขากลัว
กลัวว่าในโพจะอาฆาตก็จะมาทำอะไรชาวบ้านหรือเปล่า
ดังนั้นก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจชุดสืบสภ.เมืองแพร่ค่ะแฝงตัวไปกับชาวบ้าน
แล้วทางด้านศาลจังหวัดแพร่ตอนนี้อนุมัติหมายจับในโพมาแล้วนะ
โดนไปสี่ข้อหาเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ภารกิจการตามล่าตัวในโพยังคงดำเนินต่อไป
ถ้าเกิดว่าใครเจอเบาะแสมากระซิบมาแจ้งบอกกับตำรวจด้วยนะคะ ครับ
ฆ่าสองศพเลยนะฮะทางญาติเนี่ยเศร้าเสียใจจัดงานศพให้เมื่อวานนี้นะครับ